กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันหยุดเขื่อนโลกตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกปีค่ะ
เป้าหมายของวันนี้เพื่อเป็นการเล็งให้เห็นความสำคัญของธรรมชาติต้นน้ำแล้วก็ผืนป่า
รวมไปถึงการย้อนกลับไปดูการสร้างเขื่อนที่ต้องคำนึงถึงระบบนิเวศนะคะ สายน้ำคือตัวแทนของวัฏจักรพลังงานค่ะ
ซึ่งถูกถ่ายทอดจากแสงอาทิตย์สู่พืช จากพืชสู่แมลง แล้วก็จากแมลงสู่ปลานะคะ
นั่นคือความสำคัญของแหล่งน้ำที่มีต่อระบบนิเวศ สิบสี่ มีนาคมของทุกปีมีการถูกกำหนดขึ้นให้เป็นวันหยุดเขื่อนโลกค่ะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วยขบวนการคัดค้านเขื่อนแห่งบราซิล
ที่เล็งเห็นปัญหาแล้วก็ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนนะคะ จนกลายเป็นปัญหาระดับโลก
ต่อมาในเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ประเทศไทยนะคะได้เข้าร่วมการประชุมที่ประเทศบราซิล
เพื่อเป็นการแสวงหาแนวทางในการจัดการปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมจากการสร้างเขื่อน
รวมทั้งมีการเสริมสร้างเครือข่ายระดับภูมิภาคระดับประเทศในการต่อต้านการสร้างเขื่อน
ตลอดจนการส่งเสริมการฟื้นฟูแม่น้ำและก็แหล่งต้นน้ำลำธารทั่วโลกนะคะ
ตลอดจนการเรียกร้องให้มีการจัดการน้ำอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน
การสร้างเขื่อนนั้นนะคะต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ในการก่อสร้าง
ทำให้เป็นการสร้างที่ทับพื้นที่ผืนป่าหลายร้อยล้านไร่ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศดั้งเดิมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
อย่างเช่นการอพยพของปลา การวางไข่ รวมทั้งการเข้าถึงแหล่งอาหาร
เรียกได้ว่าการสร้างเขื่อนนะคะ สามารถทำให้ปลาสูญพันธุ์จากธรรมชาติได้เลยทีเดียว
และแม้ว่าจะมีการทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนการสร้างเขื่อนก็ตาม
แต่ว่าในท้ายที่สุดค่ะผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็มี
ผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติก็มีเช่นกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
และก็ที่น่ากลัวที่สุดนะคะก็คือไม่สามารถที่จะนำธรรมชาติแบบพื้นป่าดั้งเดิมกลับคืนมาได้
นี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่ร่วมกันส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผืนป่าแล้วก็แหล่งน้ำด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ